ส่วนอีกหนึ่งกระแสที่ฮอตมากเลยตลอดทั้งเดือนก็คือ

คือก่อนหน้านี้ได้ยินมาแล้วว่า
บรรดานักท่องเที่ยวชาวจีนเขาชื่นชอบมาก
ล่าสุดเทรนด์ชุดนักเรียนไทยมาอีกแล้ว
แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาไปเช่าชุด

แต่ว่าเขาว่ากันว่าเอ๊ะเป็นชุดแบบไหนยังไง

เห็นไหมมาเป็นแนวแบบชุดไทยสบายเฉียงกันเลย

สมัยหนึ่งช่วงช่วงละครบุภเพสันนิวาส

ใครก็อยากจะเป็นอเจ้าแม่หญิงการะเกด

นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวเขาก็จะมาเช่าชุด

เราไปต่างประเทศเราก็จะไปเช่าชุดประเทศเขา

ฮันบก เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮันบก ฮันบก ฮันบก ชุดฮันบกแล้วเวียดนาม
เวียดนามอันนี้ก็ต้องเป็นชุดแบบที่เป็นแบบว่ายังไงนะ
ชุดแบบอารมณ์แบบชุดกี่เผา

อารมณ์ประมาณนั้น ที่แบบว่า มีหมวก แหลมๆอะ เขาเรียกอะไรอะเออดิฉัน ลืมอะ
มีชื่อเรียกด้วยนะแต่ลืมเคยใส่ด้วยแต่ลืม
อินเดียดิฉันก็ไปเช่าชุดที่เป็นสารีใส่ถ่ายรูปเหมือนกันแหละค่ะ
แล้วแต่ละคนต้องบอกว่าใส่แล้วสวยนะหล่อนะนี่นักท่องเที่ยวนี่มาจากโหทางจีนเอ่ยฮ่องกงเอ่ยตั้งใจจะมาเช่าชุดไทยนะคะนี่คือที่จังหวัดเชียงใหม่นะเขาอยากจะไปถ่ายรูปกับสถานที่สวย

ใช่ เออไม่ได้แต่งตัวอย่างเดียว

ต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการใส่ให้อยู่แล้ว

แล้วก็มีคู่รักหนุ่มสาวพากันมาเช่าชุดไทย
ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็มี
นี่หลายคนบอกว่าแต่งออกมาแล้วสวยนะ

แล้วก็ต้องเซลฟี่เก็บเอาไว้ซะหน่อยหนึ่งนะคะ
มีสาวฮ่องกงท่านหนึ่งเนี่ยเธอบอกว่า

วัดสวยๆแล้วก็ได้กินข้าวซอยอร่อยจริงเลยเชียว โอ๊ยพอแล้ว แล้วอะไรต่อ คือสาวฮ่องกงท่านหนึ่งเธอบอกว่า
เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยในจังหวัดเชียงใหม่หลายครั้ง

ครั้งนี้มาเที่ยวกับแฟนเป็นครั้งแรกก็เลยชวนแฟนมาถ่ายรูปชุดไทย
อยากจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกแบบนี้แล้วก็ไปโพสต์ลงในโซเชียลด้วยนะคะ
เจ้าของร้านคุณนัฐกิจศรีเพี้ยนเอม
เปิดร้านเช่าชุดไทยมา ห้าถึงหก ปีแล้ว
เขาบอกก่อนสถานการณ์โควิดเนี่ยทางร้านได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวชาวเอเชียเนี่ยดีอยู่แล้ว
ประกอบกับว่าทางร้านทำคลิปลงเพจแล้วก็มีช่องรายการจากประเทศเกาหลีมาถ่ายทำด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้กระแสการเช่าชุดไทยเนี่ย fever แล้วก็กลับมาอีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สวยไหม
ลูกเด็กเล็กแดงเด็กน้องหนูชอบหมดนะ ชุดไทยบ้านเราสวยไงฮะ
ตลอดทั้งวันเนี่ยโอ้โหวันหนึ่งห้าสิบหกสิบคนอยู่เยอะนะ วันหนึ่งห้าสิบหกสิบคนถือว่าเยอะเลย นะ
บางคนเอาชุดอย่างเดียวเดี๋ยว ถ่ายเองแต่งหน้าเอง บางคน แบบเป็นแพ็กเกจเลยอย่างนี้เลยมีช่างภาพให้ด้วย อ่า ฝรั่งฝรั่งก็มี อา ไม่ใช่ แค่ ไม่ใช่แค่จีน ฮ่องกงหรือไต้หวันฝรง ฝรั่ง

หรือว่าใครอยากจะไปที่เชียงใหม่และอยากจะไปเช่าชุดนะคะแนะนำเลยไปกันได้
นี่ภาษาจีนสำคัญคนจงคนจีนเข้ามากันเนี่ยนะ
ภาษาจีนต้องได้นะหวัดดงหวัดดี

จริงคุณหน้าตาคุณดูไม่เชื่อดิฉันเลย

ถ้าเป็นพ่อบ้านใจกล้าตอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์หนีอะไร